ต่อคิวต้องซื้ออะไรแล้วต้องต่อคิวแบบนานเนี่ย
ในชีวิตเราเคยมีประสบการณ์ไหมว่าเฮ้ยต่อคิวนานที่สุดเท่าไหร่ของพี่
มีหลายชั่วโมงอะสามสี่ชั่วโมงมี

สมัยวัยรุ่นใช่ไหม แต่ที่ให้ดูเนี่ยต่อกันห้าชั่วโมงค่ะ ใช่
แล้วคนไปต่อคิวกันเยอะมากค่ะนี่ไปดูบรรยากาศที่ศูนย์การค้า
เพราะว่าแฟนบอลดูสิมารอต่อคิวซื้อบัตร
ครั้งที่ สี่สิบแปด นะคะเขาจะจัดขึ้นที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี
เดี๋ยวอาทิตย์นี้จะจัดขึ้นแล้ว
แล้วผู้จัดก็กำหนดว่าเปิดขายบัตรเป็นวันแรกบ่ายสองโมงเมื่อวานค่ะ
แฟนบอลมารอกันตั้งแต่แปดโมงครึ่ง
เพื่อที่จะซื้อบัตรบ่ายสองโมง
โอ้โหก่อนห้างเปิดอีกนะก่อนที่จะเปิดขายบัตร
ฝั่งตรงข้ามกับอัธจันทร์ที่มีหลังคาเนี่ยนะคะ
วันที่ ยี่สิบสอง ยังไม่เปิดขายนะ จะเปิดขาย หนึ่งพัน ใบ
แล้วก็มีบัตรเข้าชมการแข่งขัน ยี่สิบห้า กันยาหนึ่งพันใบ
อันนี้คือกำหนดเดิมจำกัดหนึ่งคนซื้อได้วันละสองใบ

ทีนี้ทางด้านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็เลยเพิ่ม
เพิ่มอีกเป็น สี่พัน ใบทุกโซน
โซนที่เป็นอัธจันทร์มีหลังคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท

เพราะว่าครั้งนี้มันเป็นวาระแห่งชาติไทย นะครับใช่
คุณผู้ชมครับมาร่วมเชียร์ทัพช้างศึกนะฮะ
เชียร์กันให้กึกกล้องไปเลยสำหรับฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
ครั้งที่ สี่สิบแปด ถ้วยนี้จะต้องอยู่ในประเทศไทยของเรานะครับ
จะระเบิดความมันอีกครั้งในรอบสามปีครับ
ณสนามกีฬาสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีจังหวัดเชียงใหม่
วันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ ครับ

ประกอบด้วยไทยมาเลเซียทาจิกิสถานตรีนิแดดแอนโตเบโก
ไทยรัฐถ่ายทอดสดนะครับคู่ไทยสองแมท
วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กันยายนครับ
ไทยกับมาเลเซียครับเสือเหลืองมาเลเซีย
เริ่มถ่ายทอดสด ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีนะครับ
แล้วจะเริ่มเตะ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ส่วนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ
คู่แข่งขันและเวลาต้องรอผลของวันที่ยี่สิบสองก่อนนะฮะ
ลุ้นว่าวันที่ยี่สิบสองเราชนะหรือแพ้
มาร่วมเชียร์ทัพช้างศึกไทยนะครับ

ติดตามการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
แล้วก็เว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ครับ

วาระ แห่งชาติไทยเชียร์ กันเยอะๆนะคะ ครับ ใช่ครับครับ